ชัดข่าวเที่ยงช่วงนี้นะคะมาดูการเตรียมความพร้อม
ก่อนถึงงานพระราชพิธีในเดือนหน้านะคะ
โดยทางด้านกองทัพภาคที่หนึ่งก็มีการจัดการฝึก
บนแผนที่จำลองขบวนการจัดขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
กองทัพภาคที่หนึ่งจัดการฝึกซ้อมบนแผนที่จำลอง
เพื่อทำความเข้าใจที่ตรงกันของหน่วยงานทุกฝ่ายที่รับผิดชอบ
การจัดริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยเชิญหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง
และผู้แทนสถานีโทรทัศน์ช่องต่าง
ที่ทำหน้าที่ในนามโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
มาทำความเข้าใจถึงขั้นตอนรายละเอียด
ตลอดจนการบันทึกภาพของสื่อมวลชน

รวมทั้งต้องการให้เกิดความเรียบร้อยสวยงามสมพระเกียรติ
และทำความเข้าใจเรื่องของการแต่งกายให้ถูกต้อง
ตามระเบียบในการจัดงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช